แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนแบบขวัญอ่อนหรือเป็นคนที่ตกใจง่าย

เพราะว่าข่าวต่อไปนี้บอกเลยว่ามันอาจจะทำให้คุณช็อกได้ตั้งสติดี
คือมีคนถ่ายคลิปติดหน้าของผู้หญิง
เป็นหน้าของผู้หญิงปริศนาไปโผล่อยู่บนต้นไม้
ทำใจดีแล้วไปดูค่ะ
โอ้โห ขนลุกอะน้องใบตอง จริง ตกใจ เอาอะไรมาให้ดูด้วย เดี๋ยว
ใครที่แบบเป็นคนขวัญอ่อนคุณปิดตาได้นะ มันค่อนข้างจะน่ากลัวมาก
หลอนหลายคนบอกว่านั่นคือใบหน้าของคนแก่
ว่าแต่ว่าใช่หรือไม่ใช่ยังไงไม่รู้นะรู้แต่ว่าใครที่เห็นคลิปนี้
เราเห็นอยู่ตรงนี้มันคืออะไร บางทีมันอาจจะเป็นป้ายโฆษณาไหม

ก็ถ่ายคลิปออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้
คุณคิดว่านี่คืออะไรอะ

ดิฉันคิดว่ามันเป็นป้ายโฆษณาแหละ

มันอาจจะเป็นมุมอะไร

เห็นแค่เมื่อกี้ก็ไม่อยากไปแล้วตรงนั้น
ถ้าคุณอยากไปคุณไปเลย

แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะว่าบางทีสิ่งที่เราเห็นตอนกลางคืนจิตเรา
ทำให้แบบเกิดความกลัวด้วยอะไรแบบนี้นะคะยังไงก็มีสติแล้วกันเนาะ ค่ะ